คุณผู้ชมมากันที่อีกหนึ่งประเด็นดราม่าที่แหมเผ็ดร้อนเหมือนกันในโลกโซเชียลนะ
เป็นรูปที่ตัวเองเล่นละครเรื่องหนึ่ง
ซึ่งเป็นละครเกี่ยวกับสะท้อนสังคมมุมมองของเรื่องการข่มขืนนั่นเองนะ
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการข่มขืนขึ้นมานี่แหละ
ก็เลยทำให้ถูกกระแสสังคมโจมตีมาอย่างหนักเลย
จนมีข่าวให้ถึงกับล่ารายชื่อให้ถอดแท็กพระรันยูออกจากละครเลยนะคะคุณผู้ชม
ล่าสุดหัวเรือใหญ่ของค่ายอย่างพี่บอยทะกลเกียรติเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยเลยนะว่า
ไม่ได้ซีเรียสกับประเด็นนี้ซึ่งนักแสดงหนุ่มเนี่ยได้ออกมาเคลียร์ออกมาขอโทษแล้ว
พร้อมยืนยันว่าจะไม่ถอดแท็กพระรันยูออกจากละครนะคะ
และเชื่อเลยว่าแท็กเนี่ยคงไม่ได้มีเจตนาไม่ดีในการสื่อสารออกมาด้วยค่ะ
คือผมเข้าใจน้องนะผมเข้าใจน้องนะครับในความเป็นในความเป็นนักแสดงที่จะเล่นเป็นตัวละครตัวไหน
บางทีเขาอาจจะลืมคิดนิดนึงว่าแล้วก็สนุกของเขาอยู่
คนที่มีความสุขกับการเป็นอาชีพนักแสดงอะ เวลาเขารับบทอะไรเขาก็ต้อง
เขาก็ต้องหาความสุขที่เขาจะได้เล่นบทบทนั้นผมว่าผมว่าไม่ไม่ได้มีเจตนาอะไรเลย

ผมเชื่อว่ามันเป็นการก็แค่หลุดตรงนั้นออกมาเพียงแต่ว่ายุคโซเชียลมีเดีย
แคปอะไรออกไปป้องมันไปไกลมาก
ชื่อ ให้ถอดเขาออกจากละครเรา
ผมว่าอันนี้น่าจะมาจากสิ่งอื่นแล้วล่ะอย่าอย่าอย่าทำลายคนคนหนึ่ง
อาจจะพลาด ไม่ทันคิด ไปหน่อยทุกคนมีโมเมนต์นี้อยู่ในชีวิต
คนที่เขาก็ยอมออกมาขอโทษออกมารับผิดอะไรทุกอย่างแล้ว
เอาล่ะกลายเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยเคลียร์นะคะ
ใช่ตอนนี้ก็ยังทำตัวนะคะ
รณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของการข่มขืนด้วยมีหลายหน่วยงานติดต่อเข้าไปแล้วนะคะเดี๋ยวรอดูบทบาทของแท็กในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ